สวัสดีค่ะ ข้าวใส่

สด ใหม่ ใหม่ใหม่

คุณแม่มดดำที่นั่งอยู่ตรงกลางมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

กำลังเคลียร์เรื่องประเด็นให้ก่อน

ไปเช็ค เรื่องคุณเบียร์คุณเบลล่าครับคุณแม่ โอ้นี่ไงมาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่มดมา เขามานั่งรอเลย เขาเป็นนักข่าวที่แบบว่า
น้องมิ้นมานั่งรอเลยคุณแม่ เมื่อวานคุณหมูก็มานั่งรอคุณแม่
จริงเหรอ วันนี้ Colorful Day มากจริงๆ
ดูสีชุดของพวกเรา ไม่คือไม่เกี่ยวที่คุณแม่มาแล้วแต่คุณแม่ทำการบ้านอยู่ ใช่

เขาเลิกกันเหรอ ไม่คือวันนี้เป็นข่าวประเด็นนี้ค่อนข้างเยอะมาก
แล้วหลายต่อหลายคนก็รอว่าอะ รถเมย์มาข่าวใส่ไข่วันนี้
ลืมถามคุณแม่ด้วยว่าสรุปแล้วสถานการณ์มันเป็นยังไง
ก็คือคนสุดท้ายที่ไปถ้ำนาคากับเบลล่าคือป้อมวินิต
แล้วพี่โทรไปหาพี่ป้อม พี่ป้อมบอกว่ายังไง เออ

คนเราเลิกกันมันคงไม่จำเป็นจะต้องมาประกาศหรือ

ล่าสุดคุณไอ้ป้อมก็ไปอยู่กับนางสองสองวันเนาะอืม

ได้ยินว่าพวกมึง

หนึ่งอีกสายหนึ่งกำลังทำงานอยู่

ช่วงสามเบรกสามเบรกสี่เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง
เรียกว่าเราโทรเช็คกันแบบจริงจังมากนะคุณผู้ชมค่ะ

อยากให้มันเป็นข่าวที่มันถูกต้องก่อน
เพราะเราก็ไม่รู้จริงว่าสรุปแล้วมันคือยังไง

คือแต่เขาใช้ผู้จัดการคนเดียวกันอะ

แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ออกมาตอบ
ใช่คือเขาก็ต้องแบบชัดเจนกันถึงในระดับหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ออกมาชี้แจงแหละ

เพราะพี่แพร่ดูแลพี่ที่หมาก

วันนี้ก็ไม่รู้คือว่ายังไงเขาบอกอ้าว
ตอนที่เวียไปถ่ายหนังที่ออสเตรเลียอะไรน่ะ

แล้วเขาบอกว่าอ้าวก็ยังกดไลค์กันอยู่เลยก็ยังกดรูปกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ล่าสุดแม่เขาที่เขามีน้องหมาเหมือนกันเขายังเอาน้องหมาไปบ้านเบลล่าอยู่เลย

ไม่อะแล้วสรุปว่า รถเช่ารถเช่าที่เจอพี่เวียกับผู้หญิงสวยสรุปใช่นี่ไงเราก็เลยไม่รู้ แล้วก็ยังกด
ที่หน้านั้นอีกอันหนึ่งนั้นประเด็นยังไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นต้องเขาอาจจะเป็นทีมงานหรือพี่สาวอะไรอย่างนี้

เขาก็มีแก๊งเขาแต่เขาคงไม่ใช่แฟน

ใช่คนตามเช็คขนาดแม้กระทั่งว่าตอนนี้ยังมีการกดไลค์ด้วยกันหรือเปล่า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
มาอ่านนะคะพอมาวันนี้อีกทีนึงปุ๊บอ้าว สรุปเลิกกันเหรอ
เรายังตกใจเลย เรื่องนี้ต้องถึงบอยคุณบอยใช่ไหมล่ะ
คุณบาสบอกว่าเลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่แต่อันนี้ของข่าวเมื่อวาน
ค่ะ สรุปแล้วเขาก็ความรักของเขานี่จริงแล้วก็คือเก้าปี
ค่ะก็ยาวนาน ตั้งแต่เอาจริงคือตั้งแต่เบลล่าอยู่บ้านเอสุภาชัย
อืมจุดเริ่มต้นคือเวียก็เป็นเด็กของเอสุปชัยเหมือนกัน
แล้วก็เบลล่าก็เป็นเด็กของเอสุภาชัยเมื่อย้อนกลับไปเกือบสิบปีที่แล้ว
ค่ะ แล้วตอนนั้นเออเวียก็แบบว่าโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม
ไม่ต้องโทรไปถามพี่เอนะเรื่องนี้ ไม่น่าจะรู้เนาะ เอไม่น่าจะรู้เธอ
วันดีคืนดี ไม่รู้เพราะว่าถามอะไรช่วงนี้บอกฉันลดได้สิบห้ากิโลของจริงฉันลดได้สิบห้ากิโลของจริงหาว่าฉันแต่งรูป ยืนยันฉันลดได้สิบห้ากิโลของจริง เดี๋ยวนะวันนั้นที่เราพูดกันถึงเรื่องของพี่เอสุภาชัยที่บอกว่าลดน้ำหนักได้สิบห้ากิโลจริงๆอะ
เราส่งข้อความไปถามเขาปรากฏว่าพี่เอถามว่าพี่เอผอมลงจริงเปล่าส่งรูปตีแบตมาให้เต็มเลย ทำเป็นแบบนั้นเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ฉันก็ชกมวยเอาชกเอาฉันหมักก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะเมย์ฉันก็วิ่งแต่เอาอย่างนี้ กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ ไม่เก้าปีไม่เสียดายไหม ฉันว่าเขาไม่เอาจากใจนะอย่างนั้นก็เป็นพี่น้องกัน อืมเพราะครั้งหนึ่งเอสุภาชัยเคยงอนง เพราะเขาก็สนิทกันมาก

แต่ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงก็เลยแหม
คนที่เช่ารถบัตรประชาชนดันจำไม่ได้ด้วยว่าผู้หญิงเป็นใคร

แต่ช่วงก่อนหน้านี้เขามีงานคู่กันตลอดเนาะสองคนนี้

เดี๋ยวรออีกแป๊บเดียวเห็นบอกว่าน้องมีงานถูกไหม
ไปแบบขอสัมภาษณ์น้องแน่นอนล่ะอันนี้
เพราะที่จริงเพราะที่จริงสิ้นปีนี้เขามีนัดว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันนะ

ไม่หนูก็ดูบางทีก็ดูจากแก๊งเพื่อนเขาก็จะไปอะไรอย่างนี้ไง
คือบอกว่าที่จริงมันเหมือนครบอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะต้องไปสองธันวาไง
ครบสิบปีเขาทุกปีอะ Anniver

อุ้ย รอดู สามสิบนี้น้องก็จะไปงานแล้วเดี๋ยวเขาไปร่วมงานก็น่าจะมีการให้สัมภาษณ์อะไรกันแหละ รอรอ

เดี๋ยวรอดูไปดูประเด็นนี้อัปเดตกันสักนิดนึงค่ะ
เมื่อวานนี้เรามีการไล่เลี่ยงเรื่องของ ช่างภาพเรียกว่าเป็นช่างภาพหื่นกันเลยทีเดียวนะคะคือ
ก็มีการไปแบบว่าล่วงละเมิดมีการแบบทำอนาจารย์แล้วก็ถึงขั้นกรณีที่แบบว่ามีการข่มขืนกันด้วยอะค่ะ
ทางพันตำรวจเอกจักริดนะคะโชสูงเนินผู้กำกับการสอนอลุมพินีเขามีการเปิดเผยถึงคดีช่างภาพหื่นเนี่ยค่ะที่คุกคามทางเพศของผู้เข้าประกวดนางงามแล้วก็ทีมงาน
ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ให้ผู้เสียหายไปตรวจร่างกายแล้วกำลังรอผลแพทย์ยืนยันนะคะ
ซึ่งทางสนลุมพินีเองก็เตรียมอายัดตัวช่างภาพจากสภคลองห้าจังหวัดปทุมธานีที่ตอนนี้อยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
เพื่อมาแจ้งข้อหาเพิ่มแล้วนะคะทางด้านทนายนิด้าเองอะค่ะเขาก็มีการกล่าวกรณีที่ผู้ต้องหา
ระหว่างที่เขามีการเดินเมื่อวานนี้นะคะ เขาก็มีการพูดว่าเขามีพยานมีหลักฐาน
คือมีพยานหลักฐานว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการสมยอม
ทนายนิด้าก็เลยบอกว่าอันนั้นก็เป็นสิทธิ
ที่เขาจะยื่นหลักฐานให้กับพนักงานสอบสวนได้
แต่พยานหลักฐานที่ทนายเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ

และลูกความไม่ได้สมยอมแต่อย่างใดนะคะ
โดยคดีนี้ทางทนายนิด้าเองเขาก็ดูแลลูกความที่มีผู้เสียหายเนี่ย
เข้าแจ้งความที่สพคห้าหนึ่งราย
ส่วนอีกสองรายนั้นอยู่ระหว่างการพูดคุย

ความกังวลอยู่นะคะเรื่องของผลกระทบที่จะตามมา
ส่วนคดีอาณาจารย์ที่สอนอลุมพินีเนี่ยค่ะก็มีผู้เสียหาย
ติดต่อกับทีมทนายความเป็นจำนวนมากเลย
ซึ่งก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง

แล้วก็เต็มใจจะแจ้งความอันนี้ทางทนายบอกเลยนะคะว่า
เขาจะพาไปแจ้งเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เขาชื่อว่าคุณธนวัลหรือว่าแทนนะคะอายุสามสิบแปดปี
ก็เป็นช่างภาพแล้วก็เป็นเจ้าของสตูดิโอ
มงลงสตูดิโอเขาก็จะมีฉายาเรียกว่าแทนมงลงกันนะคะ
แถลงการจากแทนธนวัฒน์
บอกว่าหนึ่งแทนไม่เคยกระทำการชำราวนางงามคนไหนนะคะ
เพราะว่าแทนไม่ใช่ผู้ชายเขาเขียนแบบนี้ เขาเขียนของเขาเองเลยใน เฟซบุ๊กของเขาแล้วก็บอกว่าข้อสองเนี่ย
หลายครั้งนางงามนางแบบที่เข้ามาก็ทำตัวแข็งทำหน้าตึง
แทนเลยต้องละลายพฤติกรรมก่อนค่ะ

คือมีการไปจับเขาบางที เขาบอกว่าโดนข่มขืนล่ะ

มีดึงเข้ามาแล้วมีจูบด้วยมี
เขาละลายพฤติกรรมกันแบบนี้เหรอคะ นั่นน่ะสินะ
แต่ในหลายครั้งที่แบบว่าระหว่างการถ่ายภาพ
เขามีการพูดกับแบบว่าพวกนางงามบอกว่าให้คิดเหมือนว่ามีอะไรกับพี่อยู่
ได้ นี่มีอย่างนี้ทนายบอกแบบนั้น
และสี่เขาบอกว่าหลายครั้งเนี่ยค่ะอาจจะมีแบบเกินเลยไปบ้าง
เขาใช้คำนี้แต่แทนยืนยันว่าอยู่ในขอบเขตเรื่องของงานแน่นอนค่ะ
บางทีเราจะต้องทำให้นางงามเนี่ย นางนางแบบเปิดกายเปิดใจกับช่างภาพแบบแทน
เพราะว่าแทนเป็นตัวแทนของผู้ชม
จะต้องใช้ใจสื่อใจแล้วก็ต้องกายสื่อกายเลยค่ะ

อันนี้ไงงงไหม เพราะว่าบุโกะแล้วคุณแม่

เขาแอปเป็นตุ๊ดแต่เขาชอบแตะอังผู้หญิง
ถึงขนาดมีคนไปลวนลามที่บุ๋มปนัดดาออกมาพูดอะ
ใช่ ใช่ใช่พี่หมอพูดแล้วค่ะตอนแรกเขาให้สัมภาษณ์ที่เขาบอกว่า ใช่
มีกรณีที่เหมือนไปคุยกันนอกรอบแบบคุยกัน
แล้วก็คือมีสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่ว่าไม่ได้เป็นการข่มขืน
เหมือนยอมทั้งคู่อะไรอย่างนี้ แล้วถ้าไม่ได้ไม่แล้วถ้าสาวแล้วจะไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งยังไง
นี่ไง เหมือนจะ เหมือนเธอมีเมียได้ไหมล่ะแองจี้
ไม่ได้สิคุณแม่ ก็ใช่ไง
ถ้าเป็นคุณก็ต้องอยากมีผัวถูกต้องไหมล่ะใครอยากมีเมีย
คือข้อที่เขาอธิบายมาแต่ละอันมันก็เลยดูแบบแปลกนิดนึงจากการกระทำที่
ก็คือว่าก็คือมีผู้เสียหายไปไปถูก

แล้วอีกข้อนึงเขาบอกบางครั้งเขาอาจจะมีการสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวกัน
เพื่อสร้างอารมณ์ความรู้สึกที่มาจากข้างใน
แต่แทนยืนยันว่าไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ
คือจริงต้องบอกว่าไม่ใช่กรณีเฉพาะของนางงามนะคะ
แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่อยู่ในกองประกวดเอง

แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่โดนเฉพาะว่าอยู่กันแบบลับสองคนลากไปเปล่านะคะ
ในห้องแต่งตัวในห้องแบบเสื้อผ้าแต่งหน้าทำผมอย่างนี้
เขาก็ทำแล้วกลายเป็นว่าตัวแบบน้องนางงามที่ออกมาพูดอะ
เขาก็เลยกลายเป็นแบบเฮ้ยคุณทำหน้าแบบนั้น
ฉันก็ทำหน้าไม่พอใจใส่แต่เขาแบบหัวเราะกบเกลื่อนอย่างนี้

เหมือนเหมือนเพื่อนที่เคยประกวดนางงามก็เล่าให้ฟังว่า
ในเวทีกองประกวดพี่เลี้ยงเขาก็จะตามประกบนางงามของเขา
เพราะฉะนั้นคือมันโอกาสยากมากที่จะอยู่สองต่อสอง
หรือว่าแบบลากไปกระทำมิดีมิร้าย
ก็เลยงงว่าเอ้าแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วทำไมมันถึงเงียบจนเพิ่งมาเป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้ ใช่เพราะว่าน้องอย่างนี้เขาบอกว่าเขาไม่ยอมไง อันนี้อีกประเด็นว่าวันนี้เป็นอะไรนะคะเป็นวัน วันอะไรนะ คือเขาจะมีประเด็นหนึ่งที่ใน
ระหว่างที่เขาเดินไปเขาพูดเขาบอกว่าวันคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ถ้าจะเห็นในคำที่เขาพูดกับนักข่าวในระหว่างที่แบบจะนำตัวไปฝากขังเมื่อวานนี้ค่ะ

เป็นวันเดี๋ยวนะเอาคำแบบชัดเจนที่เขาพูดนะ

เขาจะมีคำพูดแบบนี้เดี๋ยวเราลองดูซิว่ามีภาพเหตุการณ์ตรงนั้นหรือเปล่า

วันป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศสตรี

แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำคอนเทนต์แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ
หลังจากนั้นก็คือขึ้นไปในห้องข้างบนแล้วอะไรอย่างนี้
ไม่แล้วตอนนี้คือเอาต้องต้องคนที่จะตอบได้ดีที่สุดคือผู้หญิงอะ
มีใครโดนข่มขืนหรืออะไรตามข่าวจริงหรือเปล่า
คนมีอยู่หนึ่งคนที่ถูกข่มขืนอันนี้แจ้งความไปแล้วหนึ่งราย
ส่วนอีกสองรายเนี่ยที่อยู่ในกรณีเนี่ยเขามีการพูดคุยกันอยู่ซึ่ง
เขายังไม่ได้พร้อมที่จะมาให้ปากคำหรือว่ามาแจ้งความนะตอนนี้
อันนี้คือกรณีของการข่มขืนนะคะ อืมนั่นแหละค่ะ อืม เดี๋ยวเราไปเคารพธงชาติเดี๋ยวกลับมากันฮะ
ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษอิลิแกนซีรีส์นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น

กันเยอะเหลือเกินนะฮะถ้าสมมุติเราเอาจริงแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องโควิดกันก่อนว่ายอด
ตอนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงแต่ก็มีดราม่ามากมาย
เช่นเขาบอกว่าคนที่ไปงานพัทยา Music Festival Music Festival ค่ะ
ปรากฏว่ากรุณาไปตรวจหน่อยก็ดี
ตรวจเอทีเคหน่อยก็ดีเพราะอะไรฮะ
คือ มันอาจจะมีการคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้น
เพราะว่าคือสุดท้ายแล้วพอมันไปรวมตัวกันเยอะค่ะ
โอกาสมันยังไงก็มีเพราะว่าต่อให้ฉีดวัคซีนสองเข็มเนี่ย
วัคซีนไม่ได้การติดวัคซีนกันตาย
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะติดได้แล้วติดมันก็อาจจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่

แต่วันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ก็คือเกี่ยวกับงานวันเกิดนี่แหละนะฮะ
กรณิตแจงวุ่นเลยว่าจัดงานวันเกิดเนี่ย

เขาบอกเขายึดตามมาตรการของสาธารณสุขเลยใส่แมสตลอด

คือนางกรณิตนะฮะงามสุคลรัตนา
เป็นสอสอเขตวัฒนาคลองเตยฮะ
พลังประชารัฐเขาโพสต์ภาพจัดงานฉลองวันเกิดเนี่ย
ผ่านเฟซบุ๊กมีแกนนำพักนะฮะ
สอมาร่วมอวยพรกันมากมายเลยนะฮะ
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์

แต่เอาจริงเขาก็ยืนยันว่าเขาใส่แมส

คืออาจจะถอดเฉพาะเวลาถ่ายรูป
คือล่าสุดเนี่ยนางกรณิตนะฮะเขาโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงว่า
จากภาพงานวันเกิดที่นำไปลงข่าวนั้น
นำภาพมาจากต้นทางโพสต์เดียวกัน
ซึ่งจริงแล้วภาพทั้งหมดทั้งก่อนเข้างานและภายในงาน
จะมีภาพการใส่หน้ากากตลอดอ๋อนี่มีจริง
นี่ค่ะใช่ มีภาพใส่หน้ากากตลอด

ทุกคนมีการใส่หน้ากากในอากับกิริยาอื่น
เพียงแต่เวลาถ่ายรูปบางรูปเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ว่า
ขอถอดหน้ากากเพื่อถ่ายรูปฮะ
เพื่อรับประทานอาหารหรือร้องเพลง
งานวันเกิดนี้จัดเป็นประจำทุกปีที่บ้านพักส่วนตัวของ
บอกเขาเชิญคนเนี่ยห้าสิบคน
คนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทสอสอผู้บริหารพักทุกคน

ซึ่งสอสอหลายท่านอยู่ในงานไม่นาน
เนื่องจากจะต้องกลับต่างจังหวัดนะฮะ
หลังจากเข้ามากรุงเทพมหานครเพื่อประชุมพักประจำสัปดาห์
โดยผู้เข้าร่วมงานเนี่ยต้องฉีดวัคซีนแล้ว สองถึงสาม เข็ม
แล้วก่อนหน้างานก็จะมีการวัดอุณหภูมิ
แล้วก็มีจุดคัดกรองก่อนเข้างานนะครับ
เขาก็เลยบอกว่าขออนุญาตชี้แจงและขอความเห็นใจด้วยนะคะ
โดยปกติแล้วเจ้าของงานหรือเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคน
ก็คงอยากจะถ่ายรูปเก็บความทรงจำดี
ในวันสำคัญด้วยรูปที่ถอดหน้ากากกัน
ขออนุญาตขอความเห็นใจด้วยนะคะนะ นะฮะ ว่ากันไปก็ตรงนี้ก็คือ แต่จริง
จริงก็มีหลายงานหลายคนแล้วเหมือนกันที่แบบจัดกัน

สบายใจ ซึ่งจริงห้าสิบคนก็ตามกฎที่เขาบอกแหละ

แต่ว่าพูดตรงก็คือพอเป็นคนของรัฐบาลเป็นอะไร
มันก็จะเป็นกระแส ถูกจับจ้องอะไรอย่างนี้

แต่นี่เขาก็ยืนยันมาแล้วปรากฏว่าภาพมันมี
แต่ก็โอเคละวันนี้เมื่อวานพี่ไปงานเนี่ย

ก็เป็นงานแต่เขาจำกัดจำกัดคนห้าสิบคนจริง

เอาความสบายใจบางคนเลือกที่จะไม่ไปเลยด้วยซ้ำเหมือนกัน

เออใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือแค่จับจ้องว่า
สอสอควรจะเป็นตัวอย่างที่ดี
ให้กับประชาชน แค่นั้นเอง ใช่

ก็คือใส่หน้ากากอนามัยพอเราออกจากสตูไปปุ๊บ
เราก็ใส่หน้ากากอนามัยเหมือนกันนะคะ
แต่แน่นอนวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อทรงตัวเนอะ
คือต้องบอกว่าอยู่ที่ระดับประมาณหกพันมาพักหนึ่งแล้วค่ะ

มันก็จะอยู่ถ้าเอาจริงก็อยู่ที่ประมาณหกถึงแปดพัน
เกือบเกือบหมื่น เกือบเกือบหมื่นแต่แตะอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะเพราะมันก็มีคนที่ตรวจ ว่าเป็นหมื่น
แล้วก็ไม่ตรวจด้วยเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยที่วันนี้คนสนใจกันก็คือว่า
วันนี้วันศุกร์สบคใหญ่เขาจะมีการประชุมกันออกมาตรการต่างมา
ไม่มีพื้นที่สีแดงเข้มหรือว่าควบคุมสูงสุดแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็จะเหลือแค่สีแดงสีส้มสีเหลืองสีฟ้า

สีฟ้าเจ็ดจังหวัดก็คือจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวเจ็ดจังหวัดด้วยกันค่ะ
แล้วก็ ร้านผับบาร์ที่รอลุ้นกันอยู่
ตอนแรกเนี่ยหนึ่งธันวาคมใช่ไหมคะลุ้นกันมาตั้งแต่พฤศจิกายนแล้ว
แล้วก็ถูกเลื่อนไปบอกว่า สิบหก มกราคมละกันนะเพื่อความชัวร์
ล่าสุดบอกว่าเดี๋ยวให้เปิดเมื่อพร้อม
ใช่ ใช้คำว่าให้เปิดเมื่อพร้อม
เอานี่มันจะถึงหนึ่งธันวาสรุปยังไม่รู้จะได้เปิดหรือเปล่าใช่ไหม
คือจากหนึ่งธันวาเนี่ยเขาเลื่อนไปสิบหกมกราแล้ว
แล้วก็ตั้งใจว่าเออมันคงจะสิบหกมกราละมั้ง
แต่ล่าสุดใช้คำว่าเปิดเมื่อพร้อม

จะมีการเหมือนตรวจเช็คเป็นระยะว่ามันพร้อมแล้วหรือยัง
อาจจะเร็วกว่าสิบหกมกราคมหรืออาจจะช้ากว่าก็ได้
อาหารเนี่ยก็ร้านอาหารยังขายแอลกอฮอล์ได้แต่ถ้าเป็นพวกผับบาคาราโอเกะอันเนี้ย

เขาก็กลัวคลัสเตอร์ที่เกิดเกิดเกิดขึ้นมาก็แถวนั้น ใช่แล้วเขาก็

ถามนายกเลยนะว่าแบบเอานายกว่ายังไง
นายกบอกว่าอยากจะแอบเปิดก็เปิดไป

ตามกฎหมายเมื่อไหร่จะไม่ให้ร้านพวกนี้เปิด

ข้าวสารนี่โอ้โหตอนนี้ถนนสะอาดเงียบ

แล้วเราเห็นภาพออกมาไงว่ามีคนไปนั่ง

ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนลักษณะของร้านผับบาน

ใช่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปลงทะเบียนช้า
หรือว่าชาพลัสเพื่อที่จะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้

บางคนก็เริ่มออกมามีปฏิกิริยาแล้ว

คือมันไม่ไหวคือเหมือนกับว่าคือเพราะว่าพูดตรงคือ

และยังไม่เคยได้รับการเปิดเลย อีกเลย เลยใช่ไหม
ไม่มีการแบบซื้อกลับบ้านเพราะมันทำไม่ได้
คือโอ้โหแต่เขามีต้นทุนทุกเดือน
ค่าเช่าที่อย่างนี้อะไรแบบนี้ก็เลยโอ้โห

คุณลองตัดสินใจว่านายกก็บอกอยากจะเปิดก็เปิดไป
แต่ถึงเวลาให้เปิดจะปิดฟัง

ดื่มสุราถอดหน้ากากกันมันก็มันก็แพร่อีกอะใช่ไหม
ก็ต้องดูก่อนดูสถานการณ์นะผมเห็นใจในความเดือดร้อน
วันนี้ก็ให้มีการ ทางกระทรวงแรงงานไปดูมาตรการ
ร่วมกับสภาพัฒน์ว่าจะดูแลคนเหล่านี้อย่างไร
ก็พูดเรียบนะก็พูดนิ่ง
เออแต่ก็แค่บอกว่าก็บอกแล้วเนาะเตือนแล้วเนาะ
ถ้าเกิดสมมุติว่ายังจะดื้อดันแอบเปิดก็แอบเปิดไปแต่ว่าจดแหละจดจำ
ก็ตอนที่เขาเปิดว่าจะกลุ่มเหล่านี้ที่แบล็คลิสต์ก็จะไม่ได้
เขาบอกว่าจะไม่ให้เปิดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะได้เปิดจริง
เขาก็บอกว่าจะให้ขายแอลกอฮอลได้ถึงห้าทุ่มแล้วก็เปิดร้านได้ถึงเที่ยงคืน
แต่ณตอนนี้ร้านอาหารที่ขายแอลกอฮอลก็คือได้ถึงสามทุ่ม
ทุ่มอยู่ยังไม่ได้มีกลับมาตรการอะไรเพิ่มเติม

ตอนนี้คือแบบเยอรมันเขาบอกว่าเริ่มติดกันแบบหลักแสนจริงไหม
เขาบอกว่าที่เจอตอนนี้จริงเนี่ยแค่สิบเคส
แล้วก็เจอทางยังไม่เจอทางเข้ายุโรปยังไม่เจอทางเอเชียด้วยที่อังกฤษก็ยังไม่มี

คือความน่ากลัวของมันอยู่ตรงที่ว่ามันกลายพันธุ์คือต้องนึกภาพเชื้อไวรัสก่อน
เชื้อไวรัสหน้าตามันอ่านแบบภาพที่ขึ้นเนี่ยค่ะ
เหมือนลูกก๊อฟแต่ว่าตรงหลุมเนี่ยมันมีหนามยื่นออกมา
แล้วมันกลายพันธุ์ได้บางเชื้อเนี่ยมันกลายพันธุ์แค่แบบหนึ่งจุดหรือสองจุด
แต่ตัวนี้สามสิบสองจุดสามสิบสองจุดซึ่งเยอะที่สุดที่เคยเจอมา
มันทำให้หนึ่งมันกลายพันธุ์ต่อได้ง่าย
แล้วมันจับยังจับทางไม่ถูกเพราะมันเยอะเหลือเกิน
มันมีฤทธิ์ต้านวัคซีน อ๋อก็คือวัคซีน อ๋อเหรอ กลัวเรื่องนี้ ใช่ค่ะคือมัน

เพราะฉะนั้นมันก็ต้องวิวัฒนาการตัวเองเพื่ออยู่รอด
แล้วพอมันเจอวัคซีนเข้าไปปุ๊บวัคซีนแรงเอาไม่เป็นไรมันก็ต้องสู้
คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นวัคซีนล็อตแรกที่เราฉีดกันไปเนี่ย
ต้านได้ถึงเดลต้าอะแล้วพอมันมาสามสิบสองกลายพันธุ์ได้สามสิบสองจุดปุ๊บ
ไม่ใช่สามสิบสองตัวนะคะสามสิบสองจุดในหนึ่งตัวนี่แหละ ใช่ ในหนึ่งตัว
มันก็แบบอับแล้วจะต้องไปจิ้มตรงไหนเราก็ไม่รู้แล้วว่าเราต้องไปสู้กับมันที่จุดไหน
มันก็เลยทำให้สามารถสู้กับวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปได้
เขาก็เลยเป็นกังวลกันมากว่าถ้าเกิดตอนนี้มันระบาดเนี่ยน่าจะเรื่องใหญ่
เพราะว่ามีเคสที่ ไม่แน่ใจว่าที่อังกฤษหรือฝั่งยุโรป
แล้วกลับมาที่ประเทศ ตอนนี้อังกฤษเอยสิงคโปร์เอยยุโรปเอยก็คือไม่อนุญาตให้ประเทศจากแอฟริกาใต้เข้าประเทศแล้ว
อ้าวแล้วประเทศไทยเราห้ามยังคะ

ที่บอกว่าจะมีการกลายพันธุ์ธันวาคม อ๋อ
ช่วงธันวาเหรอ ใช่ ซึ่งเขาก็บอกว่าประเทศไทยของเราก็น่าจับตามอง เหมือนกัน แล้วก็ แล้วก็กังวล
ต่างชาติที่อยู่ในไทยหรือนักธุรกิจไทยก็มีไปลงทุน

ฉีดวัคซีนแล้วก็จริงแต่เราก็ต้องแบบ

หน้ากากอนามัยคือป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด

ช่วงนี้เขาก็มีการรณรงค์เรื่องของการฉีดวัคซีนให้ครบเนี่ย

เท่ากับว่าเข็มหนึ่งก็จะกลายเป็นไฟเซอร์แล้วใช่ไหม

ถึงในที่จริงเนี่ยเขาบอกว่าเลือกเลยว่าคุณจะเอาอะไร

สัปดาห์หน้ามั้งคะโมเดอร์น่าจะเข้ามาอีกล้านโดสค่ะ
ก็ที่คุณอนุทินบอกไงคะว่า

ทิ้งวัคซีนที่จองจากเอกชนไปเลย

ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปขอคืนจากเอกชน
แต่ว่ารัฐจะไม่ช่วยเจรจาให้นะเพราะว่า

ต่อให้เป็นแค่สำหรับคนเดียว สามพัน กว่าบาท คือไม่ใช่ทุกคนมีเงินเหลือค่ะ แล้วยิ่งในยุคแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้คือ เขายาก
หมักแพงอะ พันหนึ่งนี่บางทีทั้งชี
ของคนเลยแล้วถ้าเขาเจียดไปเพื่อแบบเออรักษาชีวิตตัวเองด้วยการจอง
อย่างเงี้ยแล้วบอกว่า บริจาคไปเถอะ ก็กุมขมับอยู่เหมือนกัน คือก็ ขนาดเราโครงการของรัฐบาลเวลาให้เราสี่ห้าพัน
เรายังแห่จองกันไม่หลับไม่นอนถูกต้องไหมล่ะ
นี่สามพันกว่าบาทใครจะไม่อยากได้เงินคืน

บางทีเป็นเงินเก็บของเราด้วยก็เจียดเอามาใช้
แล้วส่วนใหญ่ใครไม่รักพ่อรักแม่บ้าง
เวลาซื้อก็ต้องซื้อให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายาย
เพราะตอนแรกที่ให้จองมันไม่มีวัคซีนจริง
ใช่ต้องยอมรับตรงนี้แล้วเขาบอกด้วยว่าวัคซีนทางเลือกเนี่ย
จะไม่ใช่วัคซีนยี่ห้อเดียวกันไม่ซ้ำกันกับของรัฐ

คิวมิ้นสามแสน คิวที่สามแสนนะคะ ใช่ ตอนนี้เพิ่งสองหมื่นเองค่ะ เออไม่รู้โรงพยาบาล จริงๆตั้งแต่กรกฎานะ อ๋อเหรอ ตอนนี้ไปที่ คือตอนนี้คือ บ้าแสนกว่าป่ะ บางโรงพยาบาล ยังหลักหมื่นอยู่ไหมยังหลักหมื่นอยู่ หลักหมื่นอยู่ หลักหมื่นอยู่เหรอ
ก็ตอนนี้คนก็เลยทิ้งก็ไปฉีดของรัฐไงเต็มเลย คือคนที่
มีเงินจะจ่ายแบบพร้อมที่จะทิ้งเงินจองพันสองพันห้าพันหก
ขายขาดทุนด้วยจองไปพันหกร้อยห้าสิบ

คือพันหนึ่งก็เอาอะ แบบแต่คือยอมขาดทุนอย่างเงี้ยอืม
แต่บางคนเขาไม่มีจะเสียแล้วไง

นางเอาเงินเดือนนางไปซื้อไปจองวัคซีน
ซื้อกี่คนอะซื้อเท่าไหร่บอกสิ ทิ้งไหม
ก็เสียดายก็กินข้าวตั้งหลายมื้อคุณแม่

ถ้าคนเงินเดือนตอนนี้เขาบอกถ้าคนเงินเดือนหมื่นแปด

ได้หมูกระทะหลายมื้อเลยนะ
แล้วบางคนบอกเอาหมื่นห้าเอาเงินกลับบ้านดีกว่าไหม

มันเนี่ยเป็นปัญหาอยู่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพอเป็นปัญหา

จะมีแนวทางอะไรช่วยเหลือออกมา

ถ้ากดคนรักเราแบบยืนยันขอซีโนแวค
แชร์กันตามไลน์อะมันมีเอฟเฟคอะไรในระยะยาวจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ถูกต้องไหม ซีโนแวคเข็มสามบูธเข็มสี่
เพราะต้องย้ำว่าวัคซีนทุกตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้ทั่วโลกเลย
กระทั่งไฟเซอร์โมโดน่าคือวัคซีนที่ถูกอนุมัติ
เพื่อใช้ในการฉุกเฉินเท่านั้นไม่ได้ใช้ในเวลาปกตินะคะ
แต่เพราะมันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินเลยต้องอนุมัติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหเดี๋ยวฉีดด้วยความเราเสียดายปุ๊บ เติมเติมไม่ต้องเติมไม่ใช่โบท็อกไม่ใช่ฟิลเลอร์ วัคซีนไม่ใช่โบท็อกไม่ใช่ฟิลเลอร์ถ้าสมมติแบบเออ เติมใหญ่เลยเติม มันมันจะสลายเองหรือเปล่าเหมือนโบท็อกหรือเปล่าแม่เนาะ ก็ไม่รู้เพราะว่าอย่างที่บอก
มันเป็นกรณีฉุกเฉินไม่ได้ความผิดใครแต่แบบกรณีฉุกเฉินที่มันจะต้องฉีดอะ

ไอ้ที่เขาเตือนกันมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงไหมล่ะ พูดถึงเคสนี้ด้วยกันนะครับมันเป็นเหตุเกิดขึ้นที่ตำบลเสดียงจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย เหมือนเคสนี้ไงคุณแม่
ภาพเนี่ยเจ้าหน้าที่พยาบาลหลายคนเลยกำลังช่วยกันฉีดวัคซีนให้กับผู้รับการฉีดวัคซีน
ดูนะฮะผู้ชายสักเต็มตัวเลยขอภาพมาฮะ
โอ้โหเห็นอย่างนี้คือแบบผู้ชายจาก
ก็พูดพยาบาลทิ่มแรงกูต่อยนะ
เอ้า แล้วเนี่ยต้องใช้ผู้หญิงสามคนล็อกไหล่ล็อกแขน
ยังเป็นวัยรุ่นทิ่มแรงกูต่อยนะ

นั่น

หันหน้าไปทางอื่น หันหน้าไปทางอื่น หันหน้าไปทางอื่นกินไม่ได้นะ อย่าอย่าอย่า อย่าล็อก ต่อยนะอย่าล็อก อยู่ ไม่ได้ล็อกแต่ตัว

คือนางสาวขวัญดาวตรีศูนย์ฮะ
ซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าในเชิงรุก
คือเชิงลุกคือจะเจอใครเราก็ต้องฉีดหมดถูกต้องไหมครับ
ของสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ระหว่างที่จะฉีดให้กับน้องผู้ชายคนนี้เขากลัวพยาบาลกลัว
คนมันกลัวเข็มมันกลัวจริงนะครับน้องเขาดิ้นก่อนจะพูดทิ่มแรงจะต่อยนะ
ตอนนั้นพยาบาลก็กลัวกลัวโดนต่อยเหมือนกันจึงพากันปล่อยมือกันหมดเลยค่ะ
แต่มั่นใจว่าพวกเราเนี่ยก็มือเบานะจึงตัดสินใจฉีดวัคซีนให้ที่ผ่านมา
เคยเจอแบบนี้ถามว่าเคยเจอไหมคนกลัวเข็มมีเยอะนะ
เขาบอกว่าทำให้รู้ว่าการฉีดวัคซีนทั้งประเทศคนกลัวเข็มมีเยอะจริงนะ
แล้วก็บอกที่ผ่านมาถามพวกเขาชินไหมเขาชินเพราะเขาเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาเยอะบ่อยแล้ว
แล้วยิ่งอันนี้มันเป็นการตรวจเชิงลุกคือเขาไม่ได้สมัครใจที่จะเดินเข้ามาฉีดวัคซีน
คือเจอปุ๊บจับฉีดเจอปุ๊บจับฉีดเลย
กึ่งบังคับเหมือนกันจริงก่อนหน้านี้มิ้นเคยเจอเคสหนึ่งเหมือนกันเป็นผู้หญิงค่ะ
ลักษณะเดียวกันเลยเงื้อมือขึ้นมารอแล้วบอกว่าถ้าเจ็บตบนะ
ไม่ใช่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะกูเข้าใจว่ากูเห็นแต่มึงสักลายขนาดนั้นน่ะ
มึงเจ็บกว่าเข็มฉีดยาแล้วทำไมตอนสักลายมึงไม่เจ็บวะ
มันเข็มมันเหมือนกันไหมอันนี้ไม่แน่ใจ โอ้โหเห็นเขาบอกขนาดฉัน
ไปสักน้ำมันน่ะ ยัง เจ็บเลย ไม่สักน้ำมันเวลาอาจารย์ เอา ตกลง ตกลงพี่มดดำเคยสัก
หรือว่าอันนี้เขาทายาชาก่อนที่เขาจะศักดิ์
อย่างนี้ยังไงก็เจ็บ แล้วมันต้องแบบโหทิ่ม

เลยคือเจ้าหน้าที่ผู้ชายต้องมายืนแบบ standby รอข้างหลังกะว่าถ้าเขาเหวี่ยงปุ๊บอะจะได้ล็อกมือทัน ปรากฏว่าพี่
แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบอาการตอนฉีดจิ้มเข็มอาจจะไม่เจ็บ

คนนี้อาจจะไปฟังใครพูดมาเยอะหรือเปล่า

ต้องบอกว่าช่วงนี้แม้กระทั่งว่าหลายจังหวัดอาจจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่ามีอีกหลายพื้นที่มากที่เรื่องของอุทธกภัยยังมีอยู่
อย่างที่หนองบัวลำพูอะค่ะพี่ยังมีอยู่นะคะ
หมู่บ้านนี่ต้องบอกว่ายังเกิดน้ำหลากเข้าท่วมหนักค่ะ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่เหนือเขื่อน
ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วม
ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ

ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมกับคณะผู้บริหาร
ทั้งในส่วนทั้งราชการส่วนท้องถิ่น

โดยนายจตุพัฒน์ตั้งคารวะคุณ
ผู้บริหารจากกลุ่มบริษัทน้ำตาลเอลวัน
นะคะ ก็มีการจัดเตรียมถุงยางชีพ
ประกอบไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคต่างจำนวน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ชุด
ส่งมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะพร้อมด้วยกำนัน
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านอันนี้ก็เป็นตัวแทนรับมอบเพื่อจะส่งต่อให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ
เบื้องต้นทางผู้ราชการจังหวัดและคณะก็มีการนำเข้าของเครื่องใช้ถุงยางชีพ
ลงพื้นที่ไปมอบให้กับประชาชนที่บ้านโคกกลางหมู่ที่ห้าและบ้านโค้งกลางสามัคคีหมู่ที่สิบเอ็ด
จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ทางหนองบัวลำพูเองเขาก็บอกว่าเขายังเฝ้าติดตามสถานการณ์เรื่องของอุทกภัยในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเลย
หากว่าเกิดปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ใดให้เข้าช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทุกคน
อันนี้หนองบัวนะ ใช่ยังมีอยู่เลย เขาบอกหลายหลายที่เนี่ย
ยังมีน้ำท่วมอยู่นะ ภาคใต้เนี่ยยังท่วมเยอะเลยค่ะ

พื้นที่ที่น้ำท่วมดูแลเด็กด้วย

แล้วก็ไปเล่นน้ำที่น้ำท่วมกระมังคว่ำ

อย่างกรมอุตุนิยมวิทยาเองเขามีการประกาศฉบับที่หนึ่ง

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีหวัดเตือนมาหลายฉบับมากแล้วก็หยุดไปถูกต้องไหมคะ

ก็ออกประกาศเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้อันนี้
แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยมีผลกระทบนะคะ
เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้
แต่จริงต้องบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานสุราชมีน้ำป่า
หลากเข้าท่วมพื้นที่คือเอาง่ายฝนมาน้ำมา
ตั้งแต่ก่อนจะมีประกาศเตือนที่บอกว่าจะมีผลกระทบยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
มากันตั้งแต่เมื่อวานแล้วบางพื้นที่ท่วมกันไปหมดแล้วอย่างนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาประกาศกันค่อนข้างจะเป็นภาคใต้ซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะพื้นที่ภาคใต้หมดเลยมีชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาส
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ
คือเอาง่ายคือจะมีฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมฉับพันธุ์ทั้งสิบสามจังหวัดนี้ก็ต้องเต็มตัว
นะฮะเนื่องจากติดทะเลด้วย

เราจะมีการชงหวยใต้ดินขึ้นมาบนดินกันแล้ว
คุณเต้ใช่ไหมคะคุณเต้มงคลกิจจริงไอ้เรื่องเอา
เรื่องเอาหวยใต้ดินขึ้นมาบนดินเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เนาะ

เมืองพุทธอะไรอย่างเงี้แต่ล่าสุดคุณเต้ยื่น
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีไวท์สปาโรเศ่
ในการหาเงินแล้ว เขาพูดถึงขั้นขนาดนี้เลย จริงเขาบอกนี่คือทางรอดเดียวของประเทศไทยในการที่จะหาเงินเข้าประเทศ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
เป็นยังไงคะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ เอาละอะไรแองจี้ ว่ามีคุณหนุ่มกรรชัยคนเดียวนะที่แสดงละครเก่งกว่านี้ก็อีกคนนึงนะคะ การแสดงเนาะ เนี่ยเขา ไอ้บ้า เขาบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องหวยใต้ดิน
อย่างที่เราต้องยอมรับเว้ยหวยใต้ดินเนี่ยคนพูดมาตลอดว่าเอาขึ้นมาบนดินเถอะ
ถึงแบบว่าวันนี้เราก็เห็นว่ามีการขายขายลอตเตอรี่เนี่ยทางออนไลน์ก็เยอะแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาหวยใต้ดินขึ้นมาบนดินเนี่ยมันก็จะมีเงินเข้าสู่ประเทศไทยเราเยอะ
เป็นรายได้เข้ารัฐไปเลยดีไหมคืออันนี้เป็นจริงอย่างที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
เพราะว่าพูดกันมาตั้งแต่สิบปีได้ยังคะเนาะประมาณสักถ้าคุณทักษิณก็สิบกว่าปีแล้วนะ สิบกว่าปี
กว่าปีแล้วในเรื่องนี้แต่ณตอนนั้นทุกคนก็คือ ไม่เห็นด้วย แอนตี้
แบบมันไม่ดีมันคือการพนันมันผิดกฎหมายมันเมืองพุทธศิลธรรมจัญญาอะไรมันไม่ควรเกิดขึ้น

พูดถึงอ้าว จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเงินจะรั่วไหม
แต่ครั้งเขาก็ออกมาชี้แจงตลอดว่าไม่แตกยังแข็งแกร่ง
ปีงบประมาณปีหน้าอาจจะลดลงจากปีนี้แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีเงิน
แต่เรื่องนี้คุณเต้มงคลกิจเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเดียวของเราเนี่ยนะคะ
บอกว่าผมมีแนวคิดกับเพื่อนสอสอยี่สิบคนเลยว่า
ณตอนนี้หารายได้จากการท่องเที่ยวอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอแล้ว
ด้วยสภาพสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปบางคนก็ไม่กล้ามาเนาะ
โควงโควิดมันก็ยังไม่จบและสิ่งสำคัญต้องยอมรับได้แล้วว่า
หวยใต้ดินมันอยู่กับคู่กับคนไทยมานาน
ตั้งแต่เรายังไม่เกิดอะถูกไหมล่ะ
มันอยู่มานานแล้วก็เราไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้เอางี้ดีกว่า
เอาง่ายตั้งแต่เราเกิดมาเรายังเรียนอนุบาล
ก็เห็นคนเขียนแล้วเขียนเลขแล้วทุกสิบวันที่วันที่อะ
รอบตัวแล้วพ่อแม่หรือใครก็แล้วแต่ก็หรือคนที่อยู่รอบตัว
มันจะต้องมีการเขียนโพยสมัยเราเด็กเขียนโพย
รุ่นรายเนี่ยโอ้โหไม่ต้องอะไรหรอก

แล้วเจ้ามือเนี่ยตอนนี้เยอะมากเยอะ
จนแบบบางคนก็เจ้ามือจริงบางคนก็เจ้ามือเบี้ยว

ช่วยเหลือเขาก็ไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วผิดกฎหมาย
เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมเอาขึ้นมาเลย
เอาขึ้นมาบนดินเถอะให้มันจบไปเลย
ให้มันถูกกฎหมายไปเลยแล้วให้คนเล่นไปเลยหวยใต้ดิน
เขียนโพยบนดินกันหมดไม่เห็นใครลงไปใต้ดิน เห็นเขียนโพยส่องกันนั่นแหละตำรวจก็มี

ปกติคนจะด่าเต้แต่อันนี้เต้ก็พูด
เราสังเกตไหมคดีฆาตกรรมส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไร
เล่นบาคาร่าออนไลน์ แล้วก็ถึงมาฆ่าฆ่าฆ่า ใช่ค่ะพนันออนไลน์ ใช่
สาวประเภทสองที่โดนฆ่าจำได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็ทั้งนั้นเลย
เพื่อนใช่ไหมคะ ฆ่าเพื่อนก็บาคาร่าออนไลน์
ล่าสุดเนี่ยมิ้นอ่านข่าวชิงทองติดกันมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะพนัน ออนไลน์ มีตลอดเลย
ออนไลน์หมดเลย ใช่ไม่พนันออนไลน์ก็ยาเสพติดคือมาคู่กันเลย ใช่เขาเลยบอกว่า มาคู่กันเลย
ถ้างั้นถ้าจะแก้ปัญหาก็เอาขึ้นมาเถอะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวจะมีการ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

เหลือเงิน หนูอย่าพูดซื้อเครื่องบินเราไม่ต้องกู้ลูก ไม่ซื้อสิ โอเคโอเคคือแค่จะบอกว่า เราไม่ต้องกู้แล้วนะ

รอติดตามตามที่บอกว่าจะเป็นอย่างไร
แล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวจะแบบว่าอยู่ที่จะ
ก็คือต้องดูว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน
คือมิ้นคิดว่าวันหนึ่งมันต้องเกิดขึ้นแหละ
คิดว่าวันหนึ่งมันคงจะเกิดขึ้นแต่วันนั้นน่ะ

เราจะเขียนกฎหมายที่รัดกุมที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการโกงการที่มันแบบอะไรได้จริง

ออนไลน์มันพัฒนาไปไกลกว่าที่กฎหมายเขียนแล้ว
ใช่คือจริงตอนนี้มันต้องรีบตามให้ทัน
อย่างการไฟฟ้าเมื่อกี้นี้เขายังต้องเข้าดิจิทัลมาออนไลน์เลย
เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเราไม่หมุนตามโลกเนี่ย

เมื่อวานนี้อ่านข่าวที่แบบว่าพระไปลองเครื่องเสียง
ใช่เมื่อวานเราก็มีการอ่านข่าวนี้กันไปนะคะ
ท่านก็เป็นเจ้าสำนักสงฆ์สวนธรรมทิพย์มงคลนาคา

ก็มีการบอกว่าไปที่นี่แหละค่ะดูโฮม สาขาอุดรธานีนะคะ
นี่ ท่านไปลองเครื่องเสียงค่ะ
เพราะว่าเครื่องเสียงสวดมนต์ที่ทำวัดเนี่ยนะคะก็คือพัง
มาที่ห้างก็เลยมาลองเครื่องลองเครื่องเสียงแบบนี้แหละค่ะ
ใครใจดีมีศรัทธาซื้อถวายแน่เมื่อวาน
มีการเขียนลงในเฟซบุ๊คกันไปนะคะ
ต่อมาต้องบอกว่าญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญถวายปัจจัย

เมื่อวานที่เราคุยกันไปพี่หนุ่มก็บอกว่า
เราแบบติดต่อไปไหมปรากฏว่า
ยังไม่ทันพูดมีคนติดต่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่างคุณดำเนินถาจังหรีดอายุสี่สิบแปดปี
ก็เป็นผู้จัดการดูโฮมสาขาอุดรธานีเนี่ย

มอบให้กับพระอาจารย์ไปด้วยถวายพระอาจารย์ไปเลยค่ะจากนั้นก็มี
ต้องบอกผู้ใจบุญร่วมสมทบทุนซื้อเครื่องเสียงให้ท่านนะคะ
หลังจากรู้ว่าท่านอยากจะได้เครื่องเสียง

ทีนี้ตอนนี้ท่านได้ทั้งหมดมี๓ชุดด้วยกัน
ชุดเล็กชุดใหญ่นักข่าวก็เลยไปถามอะค่ะ
ว่าพระอาจารย์ค่ะเราจะแบบว่าแบ่งอย่างนี้ยังไง
อาจารย์บอกว่าหนึ่งชุดเนี่ยท่านจะเอาไว้ใช้ที่วัด
ส่วนอีกสองชุดเนี่ยก็จะบริจาคไปให้กับวัดอื่น
ที่เขาบอกว่าไม่มีเครื่องเสี่ยงใช้
เพราะว่ามีหลายวัดที่ยังไม่มีท่านว่าอย่าง
ก็ดีแล้วไปฟังเสียงพระอาจารย์กันสักนิดหนึ่งฮะ

ตอนนั้นก็ทั้งเทศทดลองลองเป็นสารพันธ์แล้วก็บทสวดมนต์
เพราะว่าเวลาไปสวดเอ๊ะแล้วถ้าเราสวดเครื่องแบบนี้
เวลาสวดมนต์ทำวัดมันจะดีหรือเปล่าเสียงที่ลองเขา
เครื่องเสียงที่ลองเนี่ยเขาเอาไปใช้ด้านเปิดเพลงหรือร้องเพลง
เรามาใช้สวดมนต์เนี่ยมันจะดีหรือเปล่าก็เลยไปลอง
ก็เลยไปลองไว้แต่ตอนนั้นยังไม่มีปัจจัยซื้อ ยังไม่มีปัจจัยซื้อ
ธรรมะดังรับห้างเลย
พอออกจากห้างมาพนักงานแล้วก็คนพากันมองดูเต็มเลย
กาเอ่ยกา เว้าวอน
ร้องอยู่คอนเสียงยุงยุน

นะฮะก็มีคนถวายท่านก็บอกดีนะท่านก็จะบอกว่าจะไปถวายวัดอื่นต่อ

เหมือนกันวัดท่านก็คงจะเก็บไว้แค่ชุดเดียวนั่นแหละ

อีกสิ่งหนึ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนี่

เดี๋ยวจะวันที่หนึ่งแล้ว ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด อีกห้าวันอุ้ยทำไมแองจี้รีบไปฉันอ่านจังเลย ห้าวัน
ก็ติดเสาร์อาทิตย์เลยแม่ ก่อนล่วงหน้า ลำก่อนล่วงหน้าเนาะ คือจันทบุรีฮะบ้านมหาเจรีวัดคลองใหม่ วัดใหม่คลองปีเนี่ย
ชาวบ้านเขาเดินทางมาชมความงามต้นโพสีชมพู มันจะเกิดขึ้นข่าวนี้จะมีเรื่อยๆเนาะ อืม
แต่อันนี้สีชมพูอย่างนี้ คือมิ้นท์ที่มิ้นเคยเจอที่อยุธยาเป็นชมพูอ่อนๆจางๆ
แต่อันนี้ชมพูแบบชัดเจนมาก
พอมีสีนิดนึงใช่ไหมพี่
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ใครตอบหน่อย
ปรากฏว่าต้นโพสีชมพูเนี่ยความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเนี่ย
โดยใบของต้นโพเนี่ยมีสีชมพูอ่อนเป็น
จนถึงเขามี มีหนอนมีหนอน เดี๋ยวเดี๋ยว หนอน
นอน หนอนก็มาเหรอเมื่อกี้
ประวัติความเป็นมาเนี่ยต้นโพสีชมพูเนี่ยเห็นไหม

อันนี้ด่างของจริงค่ะ อันนี้ด่างยันโคนต้นเลยอันนี้ด่างของจริง
ซึ่งเขาก็มีประวัติที่เมื่อกี้เขาเขียนไว้เนี่ยต้นโพเนี้ยนะฮะ
เกิดขึ้นมาประมาณสิบปีกว่าปีสิบกว่าปีแล้วล่ะ
ค่ะโดยตั้งแต่ต้นเล็กเล็กเนี่ยก่อนจะออกใบเป็นสีชมพูมา
ตลอดระยะเวลาผ่านมาหลายปีเนี่ยก็ไม่เคยเห็นใบสีเขียวของโพลเลยนะ
ก็เป็นสีชมพูตลอดชาวบ้านยังเชื่อว่าเนี่ยเป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์
นอกจากนี้นะฮะยังมีเสียงพูดคุยเรื่องตัวเลข
แม่ขูดไปว่าเจ็ดกับสาม
มาจากตรงไหนก็ไม่รู้เนอะ ไม่น่าเวลาเขาเอาแป้งไปถูขูดกันอะ
ก็พยายามเพ่งตามเขาเหมือนกันนะ มินไม่เคยเจอเลย บางทีมินเห็นเป็นแบบสอเสือรอเรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ง เห็นไหมคะ เราก็มองไม่ออก เห็นเป็นตัว
ใช่ เห็นเป็นตัวอักษรจริงแต่ไม่เคยเห็นเป็นตัวเลขเลย
มีการไล่เฉดด้วยบางใบเนี่ยบางใบชมพูอ่อนบางใบชมพูเข้ม
ขาว เนาะ สวยนะ ค่ะ จริงค่ะ
นี่เราก็ถอดแมสกันแล้วเราบางคนมันไม่คุ้นเหมือนกัน
เราไม่ชินหน้าตัวเองในกล้องตอนนี้ เดี๋ยวกลางคืนตอนดึกยังต้องใส่อยู่ไหม

หนึ่ง ธันวาคม หนึ่งธันวารู้สึก หนึ่งธันวาจะได้ถอดกันหมดทุกรายการแล้ว ก่อนปีใหม่หรือไม่ก็หนึ่งธันวา ยังยัง ยังคุยกันอยู่ว่าจะยังไง อืม
ไม่สะดุ้งตัวเองหรือเปล่าต้องพบแพทย์หรือเปล่า
ไม่พบมาแล้วล่ะหมอไม่ยอมฉีดให้แล้วอะ
ก็ครั้งที่แล้วบอกแล้วว่ามันไปเยอะแล้วได้ไปเยอะแล้วพอแล้วถูกไหม
คนถามเรื่องเบลล่าเวียกันเยอะมากเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังสรุปตามข่าวเขานะฮะ
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
ผิว ไปค่ะ
สรุปเวียกับเบลล่าเลิกกันจริงไหมแองจี้
อะไรนะแม่แล้วเขาได้ยิน ไม่ได้

บอกว่าฉันถามคนรอบตัวเขาบอกเบลล่ามันไม่เห็นจะเศร้าเลย
คนที่ไปถ้ำนาคาด้วยกันมาบอกไม่เห็นจะเศร้าเลย

มันเป็นฟิลแบบงอนกันนิดหน่อยหรือเปล่า

ก็เขาบอกยังคุยกันอยู่อะ

แต่งอนหรืออะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็

ป้อมบอกมันจะบอกว่าเลิกนี้ก็เห็นมันคุยกันอยู่อะ

ป้อมวินิตที่อยู่ด้วยกันล่าสุดเนี่ยแหละ

เพราะฉะนั้นคนที่จะตอบดีที่สุดคือป้อมวินิต
อันนี้คือสิ่งที่แบบว่าคุณแม่ไปพยายามหาข่าวให้

แต่โดยส่วนตัวไม่เชื่อว่านางเลิก

หรือการเลิกราของซุปตาคนดัง

โดยทั้งคู่มีการนัดกินข้าวแล้วก็พูดคุยถึงความสัมพันธ์

ซึ่งเป็นการตกลงแล้วก็เลิกลากันด้วยดี
ผู้จัดการส่วนตัวของทูบอกว่าเป็นเรื่องของเขาสองคน
คงตอบอะไรแทนไม่ได้อยากให้รอฟังจากปากของทั้งสองคน
คืออย่างที่บอกว่าวันที่สองธันวาใช่ไหม

นักข่าวมันต้องเร็วอะมันต้องได้ยินเร็วกว่านี้

มีคนออกมาวิเคราะห์ว่า

แต่เห็นเขาบอกว่ามีกระแสมาตั้งแต่ต้นปี
เลยเลยถ้าคนเลิกกันก็ต้องเศร้าสิ

หมายถึงไปหลังจากที่คุณแม่ไปอะไรอย่างนี้

ก็หมายถึงว่านางก็ยังล้านลาของนางอยู่ก็ได้
ก็ยังถ่ายรูปเล่นอะไรใช่ไหมคะ

ใช่ไหมอามินเคยเธอโดนโดนเลิกหรือเลิกเขานะ
อุ๊ยเราเนี่ยนะไปที่มิ้นท์ เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมเธอถึงรู้อะ ฉันเคยเล่าให้เธอฟัง
แองจี้ รู้ทุก เรื่องน้อง มิ้ น ทำไม เธอถึงรู้ อะ ฉันงงมาก

ทำไมเธอรู้ถึงขนาดเออใช่ สอง

ถ้าช่วงแบบถ้าคบกันมานานๆเราเลิกมันก็จะมีช่วงที่แบบ

ต้องมีช่วงแบบตั้งศูนย์ใหม่แบบ

เนี่ย love อยู่ฉันก็ถามใครไม่ได้ต้องถามเธอไง โอเคโอเค love กับใครก็ล่ะ แองจี้แบบว่าไปทุกคนเลย

คือต้องถามคนที่มีประสบการณ์ตรงเพราะตอนนี้ถามคุณแม่มด
ก็ไม่ได้เพราะมันห่างหายจากความเจ็บช้ำน้ำใจไปนานแล้ว

ไม่หรอกแต่ในกรณีนี้เราก็คาดเดาว่า

แบบว่าไม่ได้โพสต์รูปด้วยกันนานแล้วอะไรอย่างนี้

ดังนั้นอย่างที่บอกไปแม้กระทั่งข่าวไหนก็แล้วแต่
ไม่มีใครยืนยันได้รอน้องออกมาพูดดีกว่า
เอาจริงนะผู้จัดการคนเดียวกันนะ

ก็ต้องมีอะไรมาแรงกว่านี้มันไม่น่าจะ

มันดูเงียบมาตลอดอยู่ดีทำไมมันโป้งออกมาเป็นแบบนี้
อยากรู้โทรหาเอสุปชัยฉันว่าเอรู้

ก็ฟังนางเรื่องออกกำลังกายแป๊บหนึ่งก่อน
แล้วอาจจะชวนเต้นซุมบ้าก่อน

เอาละนะฮะพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ขอบ

นาฬิกาสี่สิบห้านาทีก่อนเคารพทงชาติ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
เพิ่มเวลา พบกันเร็วขึ้น

โมงสี่สิบห้า